ส่วนเหตุการณ์ต่อไปนี้สะเทือนใจเป็นอย่างมากนะคะ
สาวท้องห้าเดือนเธอขี่รถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ถูกรถเก๋งชนท้ายอย่างจัง
ร่างของเธอพร้อมกับรถกระเด็น
ฟาดกับกระจกหน้ารถจนเสียชีวิตทั้งแม่แล้วก็ลูก
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบผู้ก่อเหตุมีลักษณะคล้ายมีอาการมึนเมา
หลังก่อเหตุก็ขับรถหลบหนีไป
แต่ว่าช่วงเกิดเหตุการณ์กู้ภัยพยายามช่วยยื้อชีวิตอย่างเต็มแรงค่ะ
หมดเอาที่ใกล้ที่สุดที่น้องผมไม่เป็นอะไรแค่นั้น

อย่างจังเป็นเหตุที่ลูกของเธอเนี่ยเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะคะ
ส่วนแม่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสอบถามนายธนาวุฒิพุทธเพ็ง
อายุสิบเก้าปีสามีผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่า อุบัติเหตุเนี่ย
เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนภรรยาเขาชื่อนางสาว
นาดียะหรือว่าป่านเดชะคำภู อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีท้องได้ ห้า เดือน
ก็คือซ้อนท้ายกันมาแล้วค่ะหลังจากไปบ้านพ่อกับแม่ที่ลาดกระบัง
อีกหนึ่งกิโลเนี่ยจะถึงบ้านละอีกกิโลเมตรหนึ่งจะถึงบ้านละ
ทีนี้ก็มาเกิดอุบัติเหตุที่ปากซอยสุวินทวงศ์ยี่สิบหก
จู่มีรถเก๋งวอโว้ขับสายไปมาคล้ายคนเมาชนจากด้านหลังอย่างจัง

ภรรยาท้องห้าเดือนเนี่ยติดไปกับหน้ารถวันโว่พร้อมกับรถจักรยานยนต์
แล้วก็กระเด็นตกลงมาบนพื้นถนน
ส่วนรถนะคะเจ้าของรถก็ขับหนีไป
ภรรยาเขาขยับขยื่นไม่ได้เลยค่ะมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
พอไปถึงโรงพยาบาล เด็กนะคะเสียชีวิตส่วนเธอก็เสียชีวิตตามมา
เขาบอกว่าตอนนี้ทำใจไม่ได้ค่ะแต่งงานกันมาห้าปีนี่เป็นลูกเป็นลูกคนแรก
หากคู่กรณีมาขอโทษก็พร้อมจะให้อภัยแต่อยากถามคำเดียวว่าหนีทำไม
คุณควรกลับมารับผิดชอบคุณค่าคนสองชีวิตนะ
ก่อนแล้วคันนั้นก่อนจะชนผมน่าจะเมามาก่อนแล้ว นอกจากไม่ช่วยแล้วอะก็ยังเร่งเครื่องจนเขาตกจากรถมาอีกอะนะคะครับ
อะเรื่องนี้ตำรวจสน.มีนบุรีบอกว่าไปเจอแล้วนะคะ
รถเก๋งคันก่อเหตุเนี่ยถูกจอดทิ้งเอาไว้
ที่หน้าสถานีดับเพลิงบางชันห่างจากจุดเกิดเหตุไปแปดกิโลเมตร
ตำรวจนำรถคันนี้มาตรวจสอบรายละเอียดหาหลักฐานในรถ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบผู้ก่อเหตุเป็นชาย
มีอาการมืนเมาขับรถเฉียวชนมาตลอดทาง
แล้วก็นำรถมาจอดทิ้งเอาไว้แล้วก็ขึ้นแท็กซี่จากถนนรามคำแหงหลบหนีไปนะคะ
ไปตรวจสอบเรื่องการซื้อขายตอนนี้ตำรวจมีหลักฐานชื่อผู้ครอบครองรถแล้ว
เดี๋ยวจะเรียกตัวมาให้ข้อมูลทันทีเมื่อรู้ว่าเป็นใครตรงอยู่ที่ไหนนะคะ
อย่างนี้เลยนะครับนะฮะมีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ถึงสองชีวิตด้วยกัน นะครับ